คือเขาบอกว่าตัวเขาเป็นผู้เสียหายอยู่ที่บ้านดี

แล้วมาอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่กอรมน แล้วก็มีตำรวจกองปราบมาด้วย
มามาถึงปั๊บเนี่ยบอกว่าเหมือนกับไปการยัดข้อหา
แล้วก็เรียกเงินสามล้าน
คุณผู้ชมลองดูหน่อยไหมจังหวะที่เจ้าหน้าที่
แล้วอ้างตัวว่าเป็นกอรมนบุกมาที่บ้านนะคะ เชิญครับเชิญครับ กรมนครับความมั่นคงครับผม ร่วมมือกองปราบนะครับตรงนี้

ไอ้คนนี้ถือถือถุงเนี่ยเงินอยู่ในนี้

แต่ว่าอีกแสนนึงเขาว่าขอให้ลูกน้องเขา

แล้วก็ให้ผมออกไปด้วยว่าเขาจะพาไปพบนายเขา
ปรากฏว่าออกจากหมู่บ้านไปแค่นิดเดียว

คุณผู้ชมเห็นไหมภาพจากกล้องวงจรปิด

เนี่ยค่ะทีนี้ฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ออกมาร้อง

ก่อนสงกรานพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษาที่ผ่านมา
แล้วเนี่ยค่ะทั้งสี่คนเนี่ยนะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กอรมน.

เข้ามาค้นบ้านของฝั่งผู้เสียหายอยู่แถวหัวหมากอะค่ะ
แล้วก็บอกว่าฝั่งผู้เสียหายมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์
มีหมายจับด้วยเอาหมายจับมาให้ดู

แล้วก็เรียกเงินจากฝั่งผู้เสียหายสามล้านหนึ่ง
หลังจากนั้นค่ะก็หลบหนีไป
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุเหตุการณ์มันเกิด สิบเอ็ด ใช่ไหม
บอกว่าโดนคนร้ายนะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
บุกมาค้นบ้านแล้วก็เรียกรับเงิน
ผมก็กลัวสิที่บ้านผมเนี่ยภรรยาผมลูกเล็กผมก็อยู่
ก็เลยยอมให้ตังค์กับคนร้ายไป
แล้วตอนแรกยังไม่ได้เอกใจอะไรนะ
จนกระทั่งฝั่งคนร้ายพาขึ้นรถ
อ้างว่าเดี๋ยวจะพาไปพบนาย

ปรากฏว่าอ้าวทำไมปล่อยลงจากรถอะ

เพราะว่ามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดทั้งในบ้านและหน้าบ้านเลย
ชุดสืบใช้เวลาแกะรอยนะ ไม่กี่วัน

แต่ไปจับตัวได้โน่นสวนยางที่สงขลา
นี่ค่ะนี่คือนายยะฝาดชุมประมาณอายุห้าสิบเก้าปี
แล้วนายธนพัฒน์เล็กมณีอายุยี่สิบหกปี
กับนายธนมงคลชาวสมุทรอายุสามสิบแปดปีเนี่ย
ไปจับได้แถวบางกอกน้อย
ชุดที่ถืออยู่เนี่ยคือชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุเลย
แล้วยึดของกลางเป็นทอง
ทองรูปภัณฑ์แปดบาทห้าสิบสตางค์

แล้วยังมีของมีค่าอื่นๆอีกรวมแล้ว ยี่สิบห้า รายการ

บอกว่า ทำผิดจริง

ร่วมกันกันโชคทรัพย์ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยผู้ต้องหาที่เหลืออยู่

อีกสองคนจับได้ที่บางกอกน้อยยังเหลืออีกหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเร่งขยายผลแล้วก็จับกลุ่มตัวอยู่นะคะ
ทั้งหมดนี้ปลอมหมดเลยนะ เจ้าหน้าที่ หมดเลยนะปลอม หมดเลยนะเจ้าหน้าที่ เออไม่ ไม่มีของจริงนะปลอมหมด เลยมา เออมาอ้างว่าเป็น
มาอ้างเป็นกอรมนอ้างว่าเป็นตำรวจ